อ้าวเราไปดูเรื่องของหน้ากากอนามัยกันบ้าง หน้ากากอนามัยนี้กลายเป็นของที่หายากขาย ดีแล้วก็ราคาแพงอีกครั้งใน ช่วงเวลานี้ อยากได้หน้ากากถูกๆไหม ชิ้นละบาท เมืองจันทร์นี่ฮะ นายกเมืองท่าช้างใจดีแครับค่ะ ครับอืมค่ะ อยากได้ ที่ไหนเหรอ โอ้ พ็คสิบชิ้นสิบบาทตกชิ้นละบาท อะ โอ้ย อันนี้ถูกจริงฮะ
ชาวบ้านเขามาเข้าแถวซื้อกันเลยครับเห็นบรรยากาศแบบนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านเขา happy ครับที่นั่นฮะพากันไปยืนเข้าแถวซื้อหน้ากากอนามัยครับหนึ่งแพ็คสิบชิ้นราคาแพ็คละสิบบาทตกชิ้นละบาทครับถูกสุดๆคือคุณเฉลิมพลศักดิ์คำนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างตั้งโต๊ะบริการประชาชนขายเองกับมือเลยที่เทศบาลเมืองท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีครับนายกเมืองท่าช้างจัดหน้ากากอนามัยนะครับ
ราคาแสนถูกมาขายกับชาวบ้าน หลังจากราคาหน้ากากอนามัยในท้องตลาดมีราคาแพงขึ้น จากสถานการณ์ที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จันทบุรี จึงได้ซื้อหน้ากากอนามัย สามชั้นด้วยนะแบบ
มาขายให้แก่ประชาชนครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพโดยจำ
แพ็คสิบชิ้นในราคา
บาท ส่วนกล่อง ห้าสิบ ชิ้น ราคากล่องละ สี่สิบ บาท หรือว่าตกราคาเพียงชิ้นละ หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์จำกัดการซื้อหน่อยนะครับ คนละไม่เกิน หนึ่ง กล่องเท่านั้น และจะแถมด้วยนะโอ้ใจดี แถมหัวเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ไปอีกขวดหนึ่งด้วย นะครับ ซึ่งแต่ละวันครับของครับ มันจะมีจำนวนจำกัดทำให้คนที่อยากได้ในพื้นที่เนี่ย
ก็มาซื้อนี่เขาใช้ชื่อโครงการว่าแมสช่วยชาติมาเข้าคิวกันเยอะเลย
กับลูกบ้านเป็นประจำนะครับบอกว่าไม่ต้องตกใจกับเจ้าโควิด๑๙
รูปปากล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอท่านนายกให้ข้อ
ชาวบ้านแบบนั้นเพราะว่าไอ้เชื้อโควิดสิบเก้ามันไม่ได้ติดกันง่าย
หากมีการป้องกันดูแลอย่างถูกวิธีที่สำคัญ
หน้ากากอนามัยเราต้องใส่เราต้องมีท่านบอกแบบนั้น
แล้วก็ไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีคนอยู่กันเป็นจำนวนมาก
ขณะที่นางนัทวัฒน์โนจิตครับท่านเป็นผู้สูงอายุในพื้นที่บอกว่า
การป้องกันการติดเชื้อโควิดของเธอเนี่ยนะคือครอบครัวขณะนี้
กินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมืออยู่บ่อยนะฮะจริงถ้าเป็นปุ้ยบอกปุ้ย
จะอะไรนะกินร้อนอะไร กินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร
อันนี้ครบถ้วนนะฮะแล้วก็จะออกจากบ้านทุกครั้ง
ห่างไม่ไปในที่คนเยอะแล้วก็สิ่งสำคัญครับ
ออกกำลังกายให้ร่างกายท่านแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคครับ
นี่ขนาดอ่านข่าวฉันยังล้างมือตลอดเวลา
นี่อยากให้คุณผู้ชมเห็นนี่เขาล้างถูถูกันตลอดเลย
คือจะบอกจะบอกแบบนี้พี่เบิร์ตอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะ
คุณทักษิณเนี่ยเขาเคยเป็นใช่ไหมคะเขาก็ออกมาไลฟ์สดนะคะว่า
วิธีการจริงแล้วสิ่งสำคัญกว่าแมสก็คือเรื่องของการล้างมือบ่อย
เพราะคุณทักษิณบอกว่าเขาไปตามห้างต่างเขาปิดแมสตลอดนะ
กลับมาเนี่ยแต่ลืมไปไงตอนที่ปิดแมสเนี่ยตอนที่เอาแมสออกเนี่ย
กินไก่ฉี่ไก่ลืมล้างมือเท่านั้นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นโควิดเลย
และที่สำคัญคนที่ใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมเห็นใส่แล้วก็ชอบขยับจับข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยมารับเชื้อ มือท่านพอจับหน้ากากข้างหน้าเสร็จปั๊บ ใช่
ท่านก็ตามั่งเกี่ยวหูมั่งอะไรบ้าง
อย่าไปจับไอ้ข้างหน้านี่สกปรกที่สุด
ถ้าจะขยับขยับตามนี่ขยับตามสายนี่แล้วล้างมือ

ผมเห็นขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาในที่สุดก็เอาไปรูปหน้าตัวเองอยู่ดี
ขอหน่อยมาอ่านข่าวไปผมขอล้างมือก่อน
ล้างจนหมดแล้วเนี่ย นะครับ